เรื่องราวน่าสนใจจากผู้บ่าวไทยบ้านมาฝากกันนะคะ
ก่อนหน้านี้โด่งดังเป็นพลุแตกเลย
มีโปรเจคดีมานำเสนอคุณผู้ชมด้วยค่ะ
กับโปรเจคที่ว่าขอฮักได้ไหมนะคะจะออนแอร์ในแอปแบบคูด้วยนะคะ
รวมไปถึงจะมีโปรเจกต์หนังของผู้บ่าวด้องเด้งคนดังด้วยนะคะ
โฟร์ตี้เอทหัวเราะอะไรคุณนี่จะออกเสียงผิดเหรอชื่ออะไรอ่าน

ดงเด้งนั่นแหละงานนี้นะคะ
เห็นว่าหวานใจครูฝึกสอนสาวใต้เนี่ยไม่รู้ว่าจะห่วงหรือเปล่านะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีข่าวเมาส์ข่าวลือว่า
งเด้งกับแฟนนี้นะคะทะเลาะกันจนเลิกกัน
จริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะแฟนสวยเนาะ
ก็มีความสุขกันดีครับผมก็ยังใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับ
ตามผู้สาวผู้เบาวัยรุ่นเนี่ยครับ
เจ้ามาเล่นหนังกับผู้สาว

มันก็งานแหม

ขึงตาใส่กับคันคันเลนอะได้

บ่แหล้วผู้ใดสิไปกล้ามีเนาะ
ข้าวหน้าก็ขึ้นซับไตเติลให้หน่อย
บอกแล้วว่าเรื่องมีกงมีกิ๊กไม่มี

อกนะคะสวยขนาดนั้นเนาะไม่ต้องมีแล้ว